ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานที่มีพื้นดินเป็นเกลือสินเทา
จะมีลักษณะที่เห็นได้ชัดคือเป็นลานกว้าง
มีสีขาวโพลนของคราบเกลือที่ผุดแห้งเกลอะจับหน้าผิวดิน
และคนพื้นถิ่นจะเรียกพื้นที่เช่นนี้ว่าเดินขี้ทา
บ้างก็เรียกว่าขี้กระทาเกลือ
ซึ่งจะบอกต่อต่อกันมาในแต่ละรุ่น
ถึงแหล่งทรัพยากรที่มีค่าว่าอยู่ตรงพื้นที่ไหนบ้าง
เพราะไม่ได้มีทั่วไปทุกพื้นที่ของภาคอีสาน
ที่จะมีผลึกเกลืออยู่บนผิวดินเป็นคราบสีขาวอย่างเห็นได้ชัด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน